ซึ่งการผลิตนั้น
ได้มีการสั่งการให้โรงงานซึ่งมีอยู่ประมาณสิบโรงนะครับ

ทั่วประเทศเนี่ยได้เร่งรัดดำเนินการในการ
เร่งผลิตแล้วก็หลังจากประกาศเป็นสินค้าควบคุม

ประการที่สองก็คือในเรื่องของการส่งออก
ซึ่งขณะนี้เนี่ยกำหนดไว้ชัดว่าถ้าเกินห้าร้อยชิ้นขึ้นไป

จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการอนุญาตให้มีการส่งออกใดๆนะครับ
ประการที่สามก็คืออำนาจในเรื่องของการสั่งการให้กระจายสินค้า
ซึ่งตรงนี้ครับที่กรมการค้าภายในได้ใช้อำนาจตรงนี้
เข้าไปสั่งการให้โรงงานผลิตต่างๆ
จะต้องกระจายสินค้าผ่านตัวแทนจำหน่ายไปยังพื้นที่ต่างๆ
ให้ทั่วถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้
เช่นที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ที่กระทรวงพาณิชย์
รวมทั้งร้านธงฟ้าทั่วประเทศ
แล้วราคาที่จำหน่ายเนี่ยก็กำหนดราคาที่คิดว่า

สอดคล้องกับต้นทุนก็คือแผ่นละสองบาทห้าสิบ